มาเจอกันดึกหน่อยวันนี้เพราะว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดฟุตบอลของทีมชาติไทยให้ท่านชมถึงบ้านเช่นเคย
ใช่ค่ะ นะฮะเผื่อใครกลับมาดูไม่ทันนะครับมีภาพไฮไลท์มาให้ท่านชมนะครับ
เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยไปเตะรายการชัยหน้าครับสองพันสิบเก้า ค่ะ
เป็นฟุตบอลสี่เศร้านะฮะจีนเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้เราเจอกับจีนฮะ
เจ้าภาพก็ลงสนามชุดสีส้มนะครับทีมชาติไทยเนี่ยฮะชุดสีน้ำเงินนะครับ
ครึ่งแรกจีนก็ทำเกมบุกอยู่เยอะนะ แต่ก็เฉียดไปเฉียดมานะฮะ
ทำอะไรไทยไม่ได้นะครับโอ้โหแล้ววันนี้เราก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะ
อ่าทางเจ้าภาพเองก็ อ่านี่อันนี้ครึ่งแรกนะฮะ
นี่ฮะลูกนี้เราก็เตะโด่งไปหน้าประตูตรงนี้เลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวดูลูกนี้ ธิริพันธ์พ่วงจันทร์ฮะ
เจ้านิววิ่งเติมไปแล้ว จ่ายย้อนมาฮะ
เจชนะทิพย์สงกระสิน ก็ยิงเข้าไป
ไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์นาทีที่สามสิบสองนะฮะ ส่วนนี้เป็นครึ่งหลังนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นครึ่งหลังนะฮะ เราก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วจีนเขาก็ต้องเปิดเกมบุกแล้ว อืมเฉียดไป ใช่
คือประกบคู่เจอกันสี่เศร้าทวนาเมนต์นี้เนี่ยที่จีนเขาเป็นเจ้าภาพ
ใครชนะไปเข้าชิงนะค่ะถ้าจีนแพ้นัดนี้ก็คือต้องไปชิงที่สามอะ
ก็พยายามที่จะยิงเต็มที่ฮะครึ่งหลังแต่ทำอะไรไทยไม่ได้ครับ
ช่วงต่อเวลานี้ก็ต่อเวลาไปถึงห้านาทีอะ
แต่ก็ยังทำอะไรไทยไม่ได้ นี่ธีรทรบุกขึ้นมา
นี่ฮะ จบเกมนะครับ

ส่วนอุรุกวัยกับอุซเบกิสถานใครแพ้ก็ไปชิงที่สามกับจีนเจ้า ภาพนะฮะนี่จีนเขาก็จัดโปรแกรมเอาไว้เลยสำหรับไทยรัฐทีวี เพราะเขารู้ว่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ยเราไม่ว่าง ใช่เรามีรายการใหญ่ตั้งแต่แปดโมงเช้าฮะถึงนู่นแหละห้าทุ่มเที่ยงคืน คค่ะ ค่ะ เพราะเราเลือกตั้งกันค่ะ เขาเลยขยับไป วันหนึ่ง อืมนะคะอะก็ ติดตามดูเราทุกวันต่อเนื่องนะคะ รับ